เมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมนางวิภาพรผู้ตายเนี่ยส่งข้อความมาขอยืมเงินบอกว่าติดปัญหาเรื่องบ้านขอยืมเงิน สามแสน แต่เธอเนี่ยให้ยืมไป หนึ่งแสน บาทนะครับส่วนเพื่อนคนอื่น สองแสน บาทสูงสุดคือพี่ที่ทำงานอีกคนที่ให้ยืมไป เก้าแสน บาทรวมทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทไม่ได้ทำสัญญาเงินกู้กันเพราะว่ารู้จักกันนะครับมานานเป็นสิบปีหลังจากให้ยืมไปแล้วผู้ตาย
เงินไปเธอก็ทวงถามไปว่าแล้วจะใช้เงินคืนยังไงนะครับ
ลองลองฟังเพื่อนนะครับของผู้ตายเล่าหน่อยฮะ
ส่งข้อความมาบอกว่าเออเขามีติดปัญหาเรื่องบ้านบ้านเขาจะโดนยึดนะคะเขาก็ขอยืมเงินเรา ใช่ใช่ ยืมไปทั้งหมดกี่
คนยังไง อันอันเนี้ยไม่ทราบว่ายืมไปทั้งหมดกี่คน เพราะว่ามันเหมือนข้อความอะเขาส่งมา เราก็ไม่รู้ว่าส่งไปหาใครบ้าง แต่สำหรับเราอะเขาก็มีส่งมาว่าขอยืมสามแสนเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ ก็ให้ไป ตอนนี้ให้ยืมไปเท่าไหร่ครับส่วนตัวเรา
ให้ยืมเงินเราไม่ได้ไปกดดันอะไรเลยใช่ไหม มีการไปทวงหนี้อะไรไหมฮะ ไม่ได้กดดันค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ

เราแค่เราก็คุยว่าส่วนเงินที่เราให้ไปอะเออพี่เขาจะใช้ยังไงจะคืนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการก็คุยกันนะคะเพราะว่าเงินเราก็หายไปเนาะ ตำรวจสภบางแก้วนะครับออกหมายจับแล้วหกคนนะครับ

แถวแรกที่ผู้ตายเนี่ยโอนเงินไปให้แก๊งมิจฉาชีพห้าหมายในข้อหาฉ้อโกงแล้วก็ผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งหมายนะครับใน
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาส่วนกรณีที่นายสุรศักดิ์
ต้องการนำศพลูกสาวแล้วก็หลานชายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนามแดงนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นแหละ
แต่พี่ชายของนายสานิทผู้ก่อเหตุนะครับ
นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนั้น
ล่าสุดนายสุรศักดิ์ระบุว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยงของนางสาววิพาพร
ส่วนที่ต้องการนำมาที่วัดหนามแดงเพราะแม่ของนางสาววิพาพรเสียชีวิต
และเอามาไว้ที่วัดนี้ส่วนเรื่องเงินบริจาคที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นั้น
ยืนยันว่าไม่ทราบเรื่องมาก่อนและเมื่อเป็นกระแสขึ้นมาจึงตัดสินใจ
ไม่ยื้อแล้วไม่ยื้อเอาศพลูกสาวมาที่วัดหนามแดงแล้ว
เขาจะไปร่วมแสดงความเสียใจนะครับในวันชาปนกิจที่จังหวัดกำแพงเพชร
อาจจะขอนำกระดูกกลับมานะครับเก็บไว้กับแม่ของเขาที่วัดหนามแดงเท่านั้น
ส่วนลูกเขยก็ให้เป็นไปตามกฎหมายครับ
ก็ศพหลานศพลูกสาว
คุณพ่อสาเหตุที่เราอยากเอามาจัดที่นี่มันเพราะอะไรครับ
เพราะแม่เขาอยู่นี่ครับอยู่วัดน้ำแดงอืมคืองานศพงานศพ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการนะครับ
ซึ่งดูแลเรื่องเงินบริจาคของโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ที่เปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือ
ผ่านบัญชีโรงเรียนให้กับนักเรียนที่เสียชีวิต
เพื่อใช้จัดงานศพนะครับปิดรับบริจาคแล้วนะครับ
บริจาคสูงถึง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท
เงินจำนวนนี้นะครับยังไม่มีการเบิกใช้
ยังรอดูท่าทีของญาติของผู้เสียชีวิตก่อน

จากญาติบอกว่าไม่สามารถจัดงานศพได้

ผู้ในการโรงเรียนจึงต้องการจะช่วยด้วยความบริสุทธิ์นะครับ
เรื่องต้นนะครับจะนำเงินไปใช้จ่ายในงานศพ
แล้วก็ส่วนที่เหลือจะนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล
ส่วนอาการของนายสานิทผู้ก่อเหตุนะครับ
ล่าสุดปลอดภัยแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ